เปิดอกครอบครัวน้องก้อย พ่อแม่ลูกพร้อมหน้า
ลักทรัพย์หญิงไก่จริงหรือไม่
ถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้ สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด